เตรียมนำงบประมาณสำรองอีกหนึ่งก้อนมอบให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลในแต่ละประเทศ
เพื่อนำไปเยียวยาความเสียหายในลีกและการพัฒนาส่วนอื่น
ในจำนวน ห้าแสนดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ สิบหกจุดสอง ล้านบาท
นายปฏิสุภาพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่าย
ต่างประเทศเปิดเผยถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ว่าสมาคมเนี่ย
ตกลงเนี่ยหลายข้อด้วยกันรวมถึงต้องพิจารณาจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง
และอ้างอิงจากตัวเลขที่ต้องได้รับในรอบปีที่ผ่านมา
ประชุมออนไลน์เกี่ยวกับประเด็นเงินเยียวยาสโมสรของชาติสมาชิก

ซึ่งน่าจะทราบว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนใดของการอนุมัติงบประมาณ
และต้องมีขั้นตอนเพิ่มเติมอย่างไรในการของบประมาณส่วนนี้นั่นเองนะครับ